ที่อำนาจเจริญเป็นเหตุการณ์คลั่งยาเสพติดคือเราเล่าข่าวคลั่งยาเสพติดทุกวันจริงๆนะคะ
ใช่ฮะ อันนี้หลานคลั่งยาเอาขวานฟันคุณย่าแท้จนเสียชีวิต
แล้วคุณอาก็ถูกฟันได้รับบาดเจ็บไปด้วยนะคะแล้วตอนฟันย่าตายอะ
จุดไฟเผาด้วยนะยังดีนะคะที่เจ้าหน้าที่ไปควบคุมตัวเอาไว้ได้ทัน
แล้วก็ไปดำเนินคดีนะคะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันหน่อย
คือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นกลางดึก ตำรวจสภ.ปทุมราชวงศาที่จังหวัดอำนาจเจริญได้รับแจ้งค่ะ
ว่าหลานเนี่ยคลุ้มคลั่งเอาขวานจามหัวย่าย่าเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็จะจุดไฟเผาด้วยบ้านเลขที่สี่หมู่หกค่ะ
บ้านยางเครือพัฒนาที่อำนาจเจริญนะคะ นายคำอำคาทองห่ออายุสามสิบแปด
นี่คือผู้ก่อเหตุตอนที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ไปถึง
ยังคลุมคลั่งอยู่เลยครับเอาขวานเนี่ยฟันนางหนูอายุแปดสิบปี
ย่าแท้จุดไฟเผาแล้วฟันอาบาดเจ็บไปอีกหนึ่ง
ยังดีที่ตำรวจไปถึงก่อนไม่งั้นอาไม่รู้จะเป็นอะไรหนักกว่านี้หรือเปล่า
ตำรวจบอกกว่าจะควบคุมตัวไว้ได้ใช้เวลาเป็นชั่วโมง
คุณผู้ชมคะเกลี้ยกล่อมก่อนแล้วอะไรก่อนแล้ว
ต้องพยายามจะควบคุมตัวผู้ก่อเหตุคนนี้นายอำคาอายุสามสิบแปด
วันนี้ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านที่เกิดเหตุอีกรอบหนึ่ง
ไปเจอนายสุริยันอายุยี่สิบสองเป็นน้องชายของผู้ก่อเหตุนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุช่วงสายเมื่อวานนี้ค่ะ
นายอำคาประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้ม
ญาตินำตัวส่งโรงพยาบาล ไปอารวาสที่โรงพยาบาลมาแล้วรอบหนึ่ง
คุณผู้ชมโรงพยาบาลปฐุมราชวงศา
ทุบทำลายข้าวของในโรงพยาบาลพังเสียหายเละหมดเลยอะ
เป็นเรื่องเป็นราวถึงโรงพักอะ
ต้องไปจ่ายค่าเสียหายดำเนินคดีอะไรกัน

นายอำคาคลั่งอีกรอบ
คราวนี้จะฆ่าแม่ตัวเองชาวบ้านมาช่วยกันมาเกลี้ยกล่อม
ไม่เป็นผลอารวาสหนักขึ้น

มาเนี่ยก็เพราะว่าจริงแล้วนายคำอำคาเนี่ยเขาเชื่อฟังย่ามากนะ
ย่าเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กแล้วก็รักย่าไง
ก็เลยไปให้ย่ามาช่วยย่ามาช่วยคุยหน่อยมาช่วยเกลี้ยกล่อมหน่อย
แต่กลายเป็นว่าเรื่องมันกลับกันเลยอะกลายเป็นว่าย่าโดนขวานฟันจนเสียชีวิต

แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นต่อหน้าญาติพี่น้องทุกคนเลยนะคะ
แล้วไม่ใช่ฟันไปครั้งเดียวนะคะคือฟันแบบแบบคนคลั่งอะคุณผู้ชม
ฟันแบบซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก
โอ้โหแล้วอาค่ะที่ชื่อว่าในบุญ
พยายามมาห้ามพยายามมาช่วยย่าโดนไปด้วยเจ็บไปอีกนะคะ
นอกจากนี้ค่ะตัวผู้ก่อเหตุพอก่อเหตุนี้เสร็จนะ
ลากรถจักรยานยนต์สองคันมาทับร่างย่า จุดไฟ
โอ้โหดูสิคะความคลุมคลั่ง ตำรวจมาระงับเหตุพอดิบพอดี
จับตัวนายอำคาเอาไว้ได้เดี๋ยวให้น้องชายของคนที่ก่อเหตุนะคะ

ไปทุบประตูโรงพยาบาลเขาพัง ใช่ หมายถึงที่โรงพยาบาลอำนาจ
แล้วทีนี้ เขาก็ให้นำตัวกลับมาที่บ้าน แล้วมาถึงบ้าน
เขาก็เริ่มอารวาสมาตั้งแต่อยู่ในรถ พอมาถึงที่บ้านเขาก็
เขาก็ลงจากรถแล้วเขาก็มาบ้านหลังนี้แล้วทีนี้ญาติแกก็จอดรถ
แล้วแกก็ลงมาแกก็เพื่อที่จะมาคุยกับพี่ชาย
แล้วทีนี้ เขาก็ทำร้ายคุณย่ากับน้าน้าข้างบ้าน
แล้วก็ไม่มีใครเข้าใกล้ได้เลย
ในบุญค่ะที่โดนฟันบาดเจ็บไปด้วยเนี่ยค่ะก็บอกกับเราว่าตอนนั้นจะเข้าไปช่วยย่า
จะเข้าไปห้าม พอเข้าไปห้ามเนี่ยโดนเลยโดนฟันเลยนะคะ
แล้วตัวนายอำคาเนี่ยคือเหมือนแบบ
ไม่รู้เรื่องอะไม่รู้อะไรแล้วคลุ้มคลั่งแบบ คลั่งจนแบบคุยไม่รู้เรื่อง
ห้ามก็ไม่ฟังฆ่าย่าแล้วเผาซ้ำอะคิดดูแล้วกัน
แล้วตอนเผาเนี่ยเอามอเตอร์ไซค์มาสุมทำฟืนอะ โอ้โห
ดูสิคะเนี่ยมาสุ่มแล้วก็เผาย่าแบบเนี้ย ครับเห็นอยู่ครับ
หมายถึงว่ายายเพิ่นถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแล้ว ตอนมันเผาจะใจขาดบ่ขาด อ๋อแต่ว่าถือแต่ว่าถือฟันแล้วแมันบ่ครับ แล้วยายแล้ว แม่น
ล้มยายก็ล้มลงหม่องหันเลยบ่ โอ้โหนี่นะคะ
ก็ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา อำพรางศพ ครับ
ขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นำตัวไปขออำนาจศาลจังหวัดอำนาจเจริญ
ฝากขังในวันพรุ่งนี้ครับสาเหตุที่คลุ้มคลั่ง
ก็ไม่ต้องเดาให้ยากยาเสพติดเมายาเสพติดแล้วคลุ้มคลั่งแบบนี้ค่ะ
โอ้โห แต่คราวนี้หนักจริงนะฮะเหตุการณ์นี้หนักจริง